ทีนี้คราวนี้มาดูเรื่องของรถที่อยู่บนท้องถนนหน่อยละกัน

แต่ตรงนั้นมันมีป้ายห้ามกลับรถ
ทีนี้รถที่เขาตามมาข้างหลังเนี่ยนะ

พอบีบแต่เตือนกระบะคันหน้าทำยังไงเดี๋ยวดูกันค่ะ

กลับรถ มันจะกลับรถเหรอ เออ

มึงจะ เล่นมึง แล้ว เออไป มีเรื่องกับมัน
โอ้โหไม่พอใจกันก็พ่นควันสิครับ

ใช่ค่ะแล้วก็เบรกจะให้ชนตูดเอาง่าย
เนี่ยเห็นไหมคนในรถยังบอกเลยเขาจะเล่นมึงแล้ว

เขาเอาไปโพสต์ในเพจควายหลุดถนนค่ะ

สันดารต้องเป็นแบบไหนถึงขับรถแบบนี้
บีบแต่ไม่พอใจคืออะไร
นี่มีสองดอกนะอันนี้คือให้คุณผู้ชมดูทั้งสองคลิปไปแล้วนะ
มีจังหวะที่เห็นไหมเบรกจะให้ชนท้ายอีก

รถกระบะคันนี้เขาจะยูเทิร์นคุณ
แต่ช่องตรงนั้นน่ะมันเห็นป้ายเลยว่าห้ามกลับรถ
เนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะเนี่ยเห็นป้ายเนี่ยเห็นไหมป้ายห้ามกลับรถ

เขาก็ต้องบีบแต่ปี๊ดยาว

แล้วเนี่ยรถคันนี้ไม่พอใจเบิ้ลเครื่องควันดำใส่แบบนี้แล้วขับไป
รถคันที่ติดกล้องขับตามไปเรื่อยนะ
แล้วอีกจังหวะหนึ่งเหมือนกับอยู่ดีเขาเบรกจะให้ชนท้าย
นี่ดีนะที่รถคันติดกล้องเนี่ยหักซ้ายออกมาทันก่อนนะคะ
โอ้คลิปนี้พอแชร์ออกไปนะ

กล้องหน้ารถมันจะจับภาพควันดำได้น้อยกว่าความเป็นจริง
ถ้าในกล้องมันเห็นดำขนาดนี้

หลายคนก็ไปคอมเมนต์โอ้โหมักง่ายจะกลับรถแล้ว
ก็ยังหาเรื่องเพื่อนร่วมทางอีกนะ
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่าอีกหน่อยนี่เราจะต้องทำรถแบบไม่ต้องมีแตรเลย
ก็ต้องทำให้ถูกกฎจราจรด้วยนะครับ